กลุ่มมวลชนทั้งหมดนั้นจะเคลื่อนตัวไปยังสำนักพระราชวัง
ที่จะมุ่งหน้าไปสนามหลวงนะครับณตอนนี้มี
การนำเอารั้วเหล็กที่กั้นบริเวณจุดนี้ออกไปแล้วนะครับ
โดยกลุ่มมวลชนนั้นใช้รถซาเล้ง
จำนวน สามถึงสี่ คันที่จะเป็นตัวส่งสัญญาณ
ถึงกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
เคลื่อนพลไปยังสำนักพระราชวังพร้อมกัน
เหมือนเช่นเคยครับทุกครั้งในการเดินขบวน
ในการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากลุ่มกาดทั้งหมดนั้น
จะใช้ปอกแขนสีเขียวเป็นสัญลักษณ์
ที่จะคอยช่วยเหลือมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
คุณผู้ชมครับรถซาเล้งคันนี้
เป็นรถซาเล้งคันใหม่ใหม่ล่าสุดเลย

พลาสติกนั้นยังไม่ได้ถูกแกะออก

โดยมีการใช้ทรโข่งจำนวนสองตัว
แต่ละคันนั้นมีทรโขงจำนวนสองตัว
พร้อมเครื่องปั่นไฟและเครื่องขยายเสียง
ที่จะรับสัญญาณจากกลุ่มแกนนำ
ที่จะคอยประกาศอยู่บริเวณจุดนี้
ให้กลุ่มมวลชนนั้นจะคอยเดิน
หรือคอยหยุดตามจังหวะเป็นระยะระยะนะครับ
ทางกลุ่มแกนนำประกาศผ่านทรโขงนะครับ
บอกว่าคนที่ประกาศผ่านรถซาเล้งคันนี้นั้น
ประกาศอยู่บริเวณดาวอังคารนะครับ

คนที่ประกาศนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้

แล้วก็ที่จะทางกลุ่มแก่นำบอกว่าก็
จะเป็นการป้องกันไม่ให้ใครรู้ว่า
ใครกำลังเป็นคนพูดอยู่นั่นเองนะครับ

เหนือจากรถซาเล็งแล้วยังมีการนำ
เอา ถังขยะมาดัดแปลงเป็นตู้ปรายศนีย์ที่จะคอยให้กับประชาชนที่คอยจะยื่นจดหมายส่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขออภัยครับมีตู้ปรายศนีย์จำนวนสี่ตู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของผมนะตอนนี้นะครับ
ทางกลุ่มแกนนำนั้นก็มายืนอยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งตลอดเวลามีประชาชนนั้นเอาจดหมายมาหย่อนเป็นระยะระยะ
โดยทั้งหมดนั้นจะถูกส่งไปถึงสำนักพระราชวังในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
การดูแลความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
ซึ่งณตอนนี้มีการมีการยกป้ายขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขึ้นป้ายสีเขียวแบบนี้เป็นการส่งสัญลักษณ์ว่าให้กลุ่มมวลชนนั้นเดินต่อไปได้นั่นเองนะครับ
ณตอนนี้มีการตั้งแถวเป็นที่เรียบร้อย
โดยหางแถวนั้นอยู่เลยของอนุสวรีไปอีกนะครับ
จากจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าป้ายดังกล่าวนั้นคือตัวผมเองเนี่ยอยู่ด้านหลังป้ายนะครับ
แต่ข้อความนั้นเราเห็นเป็นที่เรียบร้อยก็คือข้อความนั้นบอกว่าเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ
หากจังหวะนี้มีการหยุดในการเจรจากับตำรวจหรือว่าหยุดอะไรจะมีป้ายข้อความสีแดงขึ้นบอกว่าหยุดก่อนให้รอหน่อย
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับมีการเดินเป็นที่เรียบร้อยและทางกลุ่มกาดของกลุ่มวีวอลันเทียนั้นก็พยายามกันพื้นที่ให้สื่อมวลชนเว้นระยะว่าประมาณห้าเมตร
เพราะว่าไม่อยากให้เข้าไปประชิดกับกลุ่มดังกล่าว
ตอนนี้กลุ่มของแนวหน้านั้นออกมาบริเวณแยกคอกวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่านอกจากกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณด้านหลังในแถวแล้วยังมีกลุ่มสื่อมวลชนรวมไปถึงกลุ่มประชาชนเองที่อยู่รอบข้าง
ผมสังเกตเห็นคุณอังคณานีรภัยจิตซึ่งเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนมาร่วมอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับ
นี่คุณอังคณานะครับเดินทางมาพร้อมกับทีมงานแล้วก็ผมสังเกตเห็นคุณอังคณามาสักประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อีกส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากบริเวณจุดนี้แล้วนู่นนู่นครับ
มวลชนพอทราบว่าวันนี้จะไปที่ไหนบางส่วนนั้นเดินทางไปรอบริเวณทางที่จะไปสำนักพระราชวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้รับบอกนะครับว่าทางตำรวจนั้นจะไม่มีการให้อนุญาตให้เข้าไปบริเวณจุดนั้นเพราะว่าใกล้เคียงกับ บริเวณของพระบรมมหาราชวังซึ่งตามกฎหมายนั้นห้ามชุมนุมเกินกว่าระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนั่นเองนะครับทางตำรวจนั้นไม่อนุญาต
จุดที่จะอนุญาตให้เข้าไปได้คุณผู้ชมครับก็คือบริเวณถึงแค่บริเวณตรงศาลฎีกาเท่านั้นไม่อนุญาตให้ไปบริเวณพื้นที่อื่นนะครับซึ่งถ้าหากว่ากลุ่มมวลชนเดินล้ำเข้าไปนอกเหนือจากศาลฎีกาแล้วทางตำรวจนั้นจะมีการดำเนินการอย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะณตอนนี้จากที่ผมได้รับทราบนะครับว่าบริเวณตรงจุดนั้นมีการนำเอา แบรีเออร์รวมถึงรั้วลวดหนามมากั้นบริเวณจุดนั้นแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมครับตัวผมอยู่บริเวณด้านหน้าแถวนะฮะต้องคอยพยายามห่างจากกลุ่มแกนนำกลุ่มที่เป็นกลุ่มกาดของวีวอลันเทียไว้ซึ่งณตอนนี้ก็กลุ่มดังกล่าวนั้นเดินผ่านแยกคอกวัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มทางกลุ่มผู้สื่อข่าวกลุ่มทางกลุ่มประชาชนเองก็พยายามที่จะเดินล้ำขึ้นไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เราต้องการที่จะ ผ่านบริเวณของพระแม่ธรณีบีบมวยผมไปและจะดูบริเวณจุดนั้นว่ามีความเคลื่อนไหว
อะไรเกิดขึ้นตรงนั้นบ้างตลอดสองฝากฝั่งคุณผู้ชมครับยังคงมีรถของหน่วย ซี ไอ เอ รถขายของรถขายน้ำขายอาหารขายลูกชิ้นปิ้งขายไส้กรอกก็มาขายอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยและพร้อมที่จะเคลื่อนไปกับกลุ่มมวลชนไม่ว่าจะไปบริเวณจุดไหนนี่คือบริเวณด้านข้างของซอยที่จะเชื่อมต่อไปยังอีกซอยหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับก็ยังคงมีการเปิดการสัญจรอยู่มีการนำรถออกมาอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่รถนั้นไม่สามารถ
มารถเข้าไปได้แล้วเป็นการระบายรถออกมาเท่านั้นเพราะว่าตรงจุดนี้ทางกลุ่มมวลชนยังมาไม่ถึง ทำให้ต้องหยุดอยู่บริเวณจุดนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับณจนถึงตอนนี้กลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเดินไปถึงบริเวณของสนามหลวงและเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปครับ ครับขอบคุณนะครับคุณภูริพัฒน์นะครับสิ่งที่คุณภูริพัฒน์พยายามชี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นก็คือกลุ่มผู้ชุมนุม
เนี่ยมุ่งหน้าไปทางท้องสนามหลวง ถ้าจะเข้าไปลึกที่สุดได้ไปแค่ที่ศาลฎีกา เพราะว่าตรงนั้นถือว่าเป็นจุดที่จะนับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จนถึงบริเวณของพระบรมมหาราชวัง ซึ่งถ้าล้ำตรงนั้นไปนะครับผิดกฎหมายการชุมนุมครับ